ไปดูบรรยากาศสีสันการลอยกระทงทั่วไทยกันหน่อยนะครับ
ไปดูกลุ่มชาวบ้านเขาร่วมประเพณีลอยกระทงบนฟ้า
เขาบอกว่าลอยบนฟ้าซะจะได้ไม่เป็นภาระแม่น้ำลำคลอง

ก็คนเอากระทงไปแขวนไว้บริเวณรอบกำแพงวัด
ซึ่งสามารถแขวนกระทงได้พร้อมกันนับร้อยใบทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้ทางวัดยังขอความร่วมมือให้
ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ
และไม่ให้จุดเทียนนะครับเพื่อลดมลพิษด้วย
ซึ่งชาวบ้านแน่นอนครับร่วมมือกันเป็นอย่างดีแล้วฮะ
นี่เก๋ดีใช้ได้นะฮะ โอเคนะคะเนี่ยลอยบนฟ้าแบบนี้
แต่มันก็ไม่ได้ขอเข้ามาเจ้าแม่คงคา อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
เราอาจจะอธิษฐานแล้ว แล้วแต่ว่าจะมาปรับเปลี่ยนยังไง
ไปต่อกันอีกหนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ที่บริเวณหนองบัวพระเจ้าหลวงอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่เขามาลอยกระทงกันคึกคักเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ทั้งชาวบ้านทั้งนักท่องเที่ยวที่มาเข้าร่วมเทศกาล
โกมล้านนาปู่จาผางพติ๊บนะคะ

หลังจากนั้นก็ไปปล่อยโคมลอยเพื่อสืบสานประเพณียี่เป็งที่สืบทอดกันมายาวนานค่ะ
ไฮไลท์ของงานเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

เลยค่ะเขามาปล่อยโคมลอยลอดห่วง

ใช่ค่ะลอยลอดห่วงแล้วก็มีการชิงเงินรางวัลด้วยนะคะ

อ๋อนี่ไง เอาไม่ได้
ลุ้นนะคะว่าถ้าใครลอดห่วงนี้ได้รางวัล มันต้อง

ใช่ต้องคำนวณนะคะว่าจะทิศทางไหนในการปล่อยขึ้นไปนะคะ
ก็มีชาวบ้านทำโคมลอยมาร่วมกันแข่งขันจำนวนมากเลยนะคะ
สำหรับงานลอยกระทงที่นี่เมื่อคืนใครพลาดไป
คืนนี้ยังไปได้อยู่นะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขายังคงจัดอยู่ด้วย
ได้ด้วยนี่ ได้เออนะฮะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ ค่ะ
ไปต่อกันที่วัดสมานรัตนามรามนะฮะที่ฉะเชิงเซา
วันนี้เขามีองค์พระพิคเนตองค์ใหญ่มากนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็จัดงานรอยกระทงเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำพอดี
นักท่องเที่ยวชาวบ้านเองก็ไปเยอะแยะมากมายนะฮะ
จุดนี้เป็นจุดเช็คอินนะฮะเขาบอกว่ามีกระทงยักษ์ในแม่น้ำบางประกงด้วยนะฮะ
นี่ใหญ่โตขนาดนี้แหละครับขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
ด้าน เจ้าคุณพระประชาธรรมนาศเจ้าอาวาสบอกว่าทางวัดเนี่ยเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเนี่ยนะ
ได้เข้าไปสักการะพระพิคเนธนะเป็นปางนอนเสวยสุขเนี่ยนะฮะ
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะรวมไปถึงพระพุทธรูปต่างมากมายตามจุดต่าง
เสร็จแล้วก็ขอพรนะขอพรเสร็จก็ลอยกระทงกันไป
แต่ต้องกำชับให้พ่อค้าแม่ค้าใครจะไปขายเขาก็บอกว่า
ต้องผลิตกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติเท่านั้น
และที่สำคัญคุณต้องขายในราคาถูกให้ชาวบ้านเขาซื้อกันได้
ในวัดก็มีการจัดลิกงลิเกให้ชาวบ้านได้มาดูกัน
น่ารักทีเดียวแล้วก็เป็นบรรยากาศที่อิ่มบุญไปด้วย
ส่วนที่วัดราชเจริญสัทธาธรรมที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรีครับ
มีการจัดงานลอยกระทงนะครับรอบพระอุโบสถ
ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักมีชาวบ้านเข้าร่วมงานเยอะทีเดียวนะครับ
ประเพณีลอยกระทงรอบพระอุโบสถนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับที่นี่เขาจัดเป็นปีที่ยี่สิบติดต่อกันแล้ว นะครับ ครับ
ที่ผ่านมามีชาวบ้านมาร่วมงานจำนวนมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ
และที่สำคัญนะครับทางวัดยังกำหนดให้ผู้ที่มาลอยกระทงจะต้องเลยนะ
ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุที่ย่อยสลายได้
หรือทำจากวัสดุธรรมชาติเท่านั้นครับ
ปีนี้เราเห็นทำจากขนมปังเยอะเหมือนกัน เยอะมาก

ไปดูอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่ระนอง
บรรยากาศงานประเพณีลอยกระทงที่นี่นะคะเขาฉลองควบกับฮาโลวีนไปพร้อมกันเลยค่ะ

เขาบอกว่าที่นี่ตามร้านอาหารต่างในอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
พากันแต่งตัวแบบนี้กันไปหมดเลย

นั่นแหละอย่างที่ที่ที่คุณทัศนัยบอกมาเนี่ยนะคะ ปูหนีบอีปิ
เออ คือเป็นกระแสแรงอยู่ตอนนี้เลยนะคะ
จริงเพลงนี้มันออกมานานแล้วนะ นาน
แต่เพิ่งกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง

ใช่ค่ะตอนนี้ไม่ใช่ดังไปในเกาหลีแล้วนะคะ
ทั้งจีนแล้วก็ในยุโรป
พากัน cover เพลงนี้ไปหมดแล้วนะคะ

ในรายการนะคะเป็นวาไรตี้ของเกาหลีใต้

นักท่องเที่ยวก็ออกมาร่วมฉลองฮาโลวีนกันคึกคัก
แล้วก็บอกว่าเป็นค่ำคืนที่แบบแหมเขาสนุกสนานกันจริง
เห็นไหมต่างชาติก็มาเต้นท่านี้กันเนอะ
คนไปลอยครับนะฮะคือชาวบ้านเขาไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ไปร่วมกิจกรรมลอยกระทง
เขาใช้คำว่าลอยกระทงเป็นเพื่อนผี

เป็นพันหลุมอะโอ้โหใครช่างไปจัดงานในนี้นะเนี่ย
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่ล่าถอยนะ
เอาของไปขายครับอาหารกระทงไปวางขาย
ชาวบ้านก็พาลูกไปร่วมลอยกระทงเป็นเพื่อนผี
ผู้ชม ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่กลัวเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่เห็นมานานแล้ว
ก็ไปร่วมงานทุกปีพ่อค้าแม่ค้าก็ไปขายลอตเตอรี่ด้วย

เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ
วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเออก็ไปจัดกันแปลกดีเหมือนกัน
เพื่อนเพียบนะที่เนี่ย เป็น เป็นพันพันหลุมเลยเหรอ โอ้ โห เพื่อน เป็นเพื่อนผี นะฮะ เออ อะ